ปทุมธานีฮะคุณผู้ชมฮะชาวบ้านเขาก็ไปกราบไหว้ขอพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณครับ

ที่เขาไปกราบไหว้กันส่วนใหญ่เขาเชื่อว่าท้าเวสุวรรณเป็นองค์เทพที่ปกปักรักษาขุมทรัพย์
เพราะฉะนั้นเมื่อไปกราบไหว้ท่านท่านก็จะให้ทรัพย์ให้โชคไง
ที่นี่คือวัดดอนใหญ่ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ไปกราบไหว้ขอพรจากองค์ท้าวเวสวรรณและไอ้ไข่วัดดอนใหญ่
ไหนก็มาแล้วนะแค่ท้าเวทอย่างเดียวไม่พอ
ไอ้ไข่ต้องจัดด้วยอย่างครอบครัวนี้นะฮะครอบครัวของคุณนวลหัดเจริญ
สามถุงน้ำสองแพ็ค พร้อมกับชุดเครื่องเส้นไหว้ชุดใหญ่
มาแก้บนกับท้าเวสวรรณเขาได้รับโชคใหญ่
ถามว่าใหญ่แค่ไหน ใหญ่มาก ใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงน้องใบตองเพราะใหญ่ในระดับแสนกว่า
โอ้โหได้โชคเป็นแสน
พี่จ๋า พาผมไปไหว้ด้วย

เขาบอกว่าขอให้ถูกรางวัลแล้วก็มาขอโชคจากท้าเวสุวรรณนี่แหละ
แล้วก็ถูกกันทั้งครอบครัวเลยแฮปปี้กันทั้งแฟมิลี่
แล้วยังไงต่อล่ะในการมาแก้บนเนี่ย
ก็ต้องจุดทูปเสี่ยงทายด้วยเนาะก็ติดติดไว้

เผื่อครั้งต่อไปไงอะไปอย่างนี้
ไปคุยกับคุณบุญเตือนเปรมใจพร้อมกับครอบครัว

เดินทางมาจากย่านคลองสามอำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
คนแถวนั้นนั่นแหละนี่ก็นำข้าวสารมาอีกห้าถุง
น้ำดื่มอีกห้าแพ็คพร้อมด้วยเครื่องเส้นไหว้
งั้นคนนี้สักเท่าไหร่สักเท่าไหร่เพราะ ว่า สิ่งที่นำมาแก้บน เท่าไหร่ ดีอะ
ใกล้เคียงกับครอบครัวเมื่อสักครู่ที่เล่าไปที่ได้เป็นแสน
ครอบครัวนี้บอกว่าเฮ้ยครึ่งแสนเขาก็โอแล้ว
โอ้โหนี่เยอะนะ
แล้วดูทูปเสียงไทยที่เขาจุดกันเอาไว้
มันก็ปรากฏเห็นนั่นเห็นนี่เล็กน้อยก็ว่ากันไป
ส่วนทางด้านคุณปนัสสาสุขพนันซิริ
เจ้าของกิจการรับเหมางานบิวต์อิน
นี่ก็โอ้โหจัดด้วยประทัด
โอ้โหคนโชคดีทำไมมันเยอะจริง
นี่ ผู้รับเหมานะจัดให้ หนึ่งพัน นัดจำนวนสองกล่อง
แล้วก็เครื่องเส้นไหว้มาแก้บนไอ้ไข่วัดดอนใหญ่ด้วย
บอกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของกิจการรับเหมา
แต่ละคนก็แฮปปี้ในสิ่งที่แตกต่างกันออกไป
ก็แล้วแต่จะไปกราบไหว้ขอพรกันเนาะ

เรียกได้ว่าถ้างานเข้าหนูมีงานเข้ามีงานเข้า

ไม่ใช่งานเข้าแบบคุณนะ

เราก็ต้องหาวิธีการจัดการกับมันไป
เขาบอกว่างานมาเรื่อย
ทีละงานสองงานล่าสุดโอ้โหมาหลายงาน

และเชื่อว่าเอาละเลขหมายปลายประทัดน่าจะให้โชคด้วย
เรียกได้ว่าแฮปปี้ทั้งเรื่องหน้าที่การงาน
แล้วก็มีดีมีสิ่งดีเข้ามาในเรื่องของโชคลาภ

เพราะว่าวันนี้มันสิบห้าเท่านั้นเอง

แล้วทุกอย่างสมองเราจะไปที่เรื่องนั้นหมดเลย

เราจะย้ายไปโฟกัสในวันพรุ่งนี้